แต่ดิฉันจะพาไปดูเจ้าสัตว์ตัวนี้

เจ้าตัวที่ใหญ่กว่าได้หรือเปล่าไปดูค่ะ
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บอะ
ก็ตอนแรกน้องไม่เห็นจะสู้เลย
อยู่น้องทำไมหนีบขึ้นมาได้เนี่ย
ก็เห็นว่าตัวนิดเดียวเอง
คุณต้องร้องเพลงนี้แล้ว ปูหนีบ เพลงอะไร

แต่ใจน้องไม่เล็กแรงน้องก็ไม่น้อยนะคะแรกมันคงหยั่งเชิงดูก่อนเหมือนกันนะนิ่งนิ่งสงบสยบความ

สะบัดมือมันเจ็บนะ มันเจ็บก็ปูหนีบอะคุณมันเจ็บคนโดนหนีบมันเจ็บเลยเนี่ยมันเจ็บคุณดูดิโอ้คนก็ ต้องไปช่วยมันมันเจ็บจริงๆนะ
คือเจ้าเหมียวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละเวลามันเจอสัตว์ที่ตัวเล็ก
มันก็จะเล่นตะปบเล่นไปเล่นมา
จนจนเหยื่อตายอะใช่ไหมแต่เจ้าเหมียวตัวนี้อาจจะไม่รู้ว่าน้องปูเนี่ยตัวเล็ก
แต่มีกล้าม มันหนีบได้ตรงกล้ามของปูมันสามารถเอาไว้หนีบคู่ต่อสู้หรือเหยื่อได้นั่นดิ
แม้กระทั่งมนุษย์เองยังโดนหนีบเลยจังหวะที่ปูมันได้โอกาสมันก็มัดอืม
หนีบเขาให้อย่างจังอะค่ะเจ้าเหมียวนี่เสียอาการเลยสงสารเนอะกระโดดเลยแล้วดูอย่างที่คุณชนะบอกอะ
มันเจ็บนะน่าสงสารน้องอะโอ้นั่งหงอยเลยอะ เจ้าของช่วยดูแลน้องหน่อยก็แล้วกันสงสารน้อง
ถือว่าเป็นบทเรียนมันน่าจะรู้แล้วแหละ น่าจะเข็ดแล้วแหละเนาะ